มาแล้วนะคะสำหรับสัตว์แปลกพาคุณผู้ชมไปดูสัตว์คลายเครียดกันหน่อยเนี่ยนะคะ
ที่แรกอยู่ที่ริมถนนอ่างทองสิงห์บุรีในอำเภอชายโยค่ะ
พาไปดูพญาบึ้งเขาบอกว่าจุดนี้มันแปลกนะ
จุดนี้คือหลังร้านอาหารแห่งหนึ่ง
รูขนาดใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นเขาบอกว่ามันเป็นรังของพญาบึ้ง
บึ้งก็คือ แมลงมุมแมงมุมตัวใหญ่อะค่ะ
แต่มันจะเป็นลักษณะสีดำเขาเรียกว่าบึ้งนะ
แล้วเขาบอกที่มันแปลกก็คือบริเวณปากรังมันมีต้นโมก
แปลกที่ใบมันเป็นสีขาวแต่เขาบอกว่าเขาเรียกว่าสีเงินน่ะนะคะ
ถ้าเห็นอะไรขาวซีดแบบนี้เขาเรียกเป็นเงินหมดแล้วนะคะ
สูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรเป็นพุ่มสวยงามเลย
ไปสอบถามเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้นะคะ
เขาชื่อว่านายนครภูลประเสริฐเขาก็เล่าให้ฟัง
สองเดือนก่อนเห็นต้นโมกใบสีขาวนวลคล้ายสีเงิน
มันมาขึ้นอยู่ที่สวนหลังร้าน
ไปอีกพักหนึ่งค่ะมาเจอว่าพญาบึ้งมาทำรัง

เชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
ซึ่งที่ผ่านมาตัวเขาเองก็ถูกรางวัลจากการเสี่ยงโชคไปแล้ว

และกิจการร้านอาหารก็ดีขึ้นเรื่อย
เขาก็เลยคิดว่าน่าจะมาดีน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
ไม่ทำลายจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ
ต่อที่สัตว์แปลกนะคะคุณผู้ชม
ไปที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์
นี่คุณดูสิอุ้ยสีทองเหลืองอร่ามมาก
มันลักษณะเหมือนทองจริงนะมันเหมือนมีประกายออกมา
ออกมาด้วยเออมันมีแสงออร่าเนอะ

ชาวบ้านแตกตื่นและฮือฮากันมากนะคะ
ปลาไหล่ตัวนี้ถูกเลี้ยงไว้ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ หก ตำบลท่าข้ามค่ะ
นิสัยของน้องเป็นยังไงเชื่องไม่ตื่นคนเห็นไหมไม่ตื่นจริงนิ่ง
เราไปถ่ายก็ยังอยู่แบบโอ้ยไหลจริงจ้า
เราไปถามเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณพิมพาเพชรประดิษฐ์อายุสามสิบเก้าปี
คุณพิมพันธ์เล่าบอกว่าคนที่จับปลาไหล่ตัวนี้มาได้มิใช่ใครอื่นไกล
พ่อของลูกดิฉันสามีดิฉันเองค่ะสามีอายุสี่สิบเก้าลูกชายอายุสิบสามปี
เล่าให้ฟังย้อนไป เมื่อสอง วันก่อน ช่วง สักประมาณสองทุ่มเกิดฝนตกหนักทีนี้ พอพอจับได้เนี่ยเพื่อนบ้านมา
ต้องทำเสียงด้วยนะสามีกับลูกจึงชวนกันออกไปหาปูและปลา
ตามแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เออ เหมือนนิทานเลย
เพื่อที่จะเอาอาหารมากินมารับประทานแต่ระหว่างนั้นสังเกตเห็นปลาไหลสีทองแปลกตัวนี้
มันนอนนิ่งอยู่บนก่อย่าที่มีน้ำขังเพียงเล็กน้อยจึงจับมาอย่างง่ายดาย
คือก่อนหน้านี้สามีของคุณพิมพาเล่าบอกว่าคือก่อนที่จะมาเจอปลาไหลนะฝัน
ฝันว่ามีหนอนจำนวนมากมันไต่ยั่วเยี้ยเต็มสองมือแปลว่าอะไร
ชาวบ้านบอกว่าถ้าฝันแบบนี้แน่เลยมันต้องใช่แน่จะได้โชคได้ลาบ
ฝันแบบนี้จะได้โชคได้ลาบได้เงินได้ทองก้อนโตและก้อนใหญ่
กระทั่งต่อมาสามีกับลูกไปเจอปลาไหลสีทองตัวนี้แหละ
ก็เลยเชื่อว่าชัวร์แล้วปลาไหล่ตัวนี้น่าจะนำโชคลาภมาให้กับครอบครัวอย่างแน่นอน
แล้ว ตายแล้วคุณผู้ชมเธอยังเห็นเลขเด็ดบริเวณข้างลำตัวของปลาไหลอีกด้วย
ก็เลยเตรียมที่จะนำไปเสี่ยงโชคกันในงวดถัดไปนี่แหละจ้ะ
แต่ไม่รู้เรียกอะไรอะเนาะ เราไม่เห็นอะเห็นแต่สีทองทอง ไม่เป็นไรคุณผู้ชมดูไม่ทันเดี๋ยวกลับไปย้อนดูได้นะคะ
เอาไปค่ะเกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
นักท่องเที่ยวเขาก็ยังไปกันเหมือนเดิมไปกันทุกวันเลยนะคะไปกราบไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาภพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา เมื่อวานนี้ค่ะ ใครที่ไปเนี่ยนะคะ
จุดนี้ไม่ไปไม่ได้เลยนะลานบวงสวง เพราะมีคนเอาเครื่องเส้นไหว้ไปบวงสวงแก้บนกันไม่ขาดสาย
บางวันเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไปกันดีๆก็จะได้โชคได้ลาบด้วยเนี่ยนะคะจุดที่เขากะว่าจะได้โชคได้ลาบคือขันน้ำมนต์
ซึ่งสิ่งที่ไปดูก็คือน้ำตาเทียนนั่นเองแต่ว่าคุณผู้ชมคะแต่ละคนเนี่ยเขามองออกมาไม่เหมือนกันนะ
เราบอกกันไม่ได้ว่ามันจะออกมาเป็นอะไรแล้วมันจะได้หรือไม่ได้เนี่ยนะคะก็เป็นตามนี้แหละค่ะ
ต่อเลยค่ะไปที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
หุ่นปั้นตะทองงิ้วรายคนก็ไปเยอะแต่ทีนี้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะ
คุณนันเทศกระทึกเป็นเจ้าของร้านขายดอกไม้
บอกว่าฝันค่ะว่าตาทองนิ้วรายมาทวงสัญญาสัญญาที่เราเคยมั่น
ก็นี่ไงไปส่องขันน้ำมนต์แล้วไปได้เลขปรากฏว่าไปซื้อเลขเนี่ย
ไปโดนได้รางวัลเลขหน้าสามตัวสิบห้าใบรับไปเหนาะหกหมื่น
บอกว่าคืนที่ผ่านมาตาทองนิ้วรายมาเข้าฝันมาทวงสัญญา
ไหนสัญญาว่าไงเจ้าสัญญาว่าไงว่าจะถูกแล้วเนี่ย
ถ้าถูกแล้วเนี่ยก็จะกลับมาแก้บนใช่ไหมก็ต้องมาสิ
โอ้โหมาทวงขนาดนี้ไม่กลับมานี่น่าจะเป็นเรื่องอื่นเลยนะ
ทีนี้ก็ไปเสี่ยงต่อเงินต่อเงินค่ะไปจับมานั่นแหละ
คุณเห็นแล้วว่าเป็นเลขอะไรก็ตามนั้นนะคะ
ส่วนนี้ค่ะ One Stop Service เสี่ยงแล้วก็มาซื้อที่นี่เลย
อยู่ด้านหน้านะคะ ลง บันไดมาเจอเลย ด้าน หน้าน่ะน่ะ
เลขดังเขาเขียนไว้หมดเลย อ่าปิดท้ายกันที่วัดเทพโมลีนะคะ
หรือว่าวัดหลวงพ่อโม้อยู่ที่กำแพงเพชรค่ะ
จุดนี้จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่
หนึ่งองค์ชาวบ้านนับถือกันมากนะคะจะมากราบไหว้ขอพรบนบานสารกล่าว
โดยเฉพาะคนที่มาบนบานสารกล่าวเป็นนุ่ม
ที่ต้องเข้ารับการคัดเลือกทหารกองเกินหรือเกณฑ์ทหาร
ไม่อยากเป็นทหารต้องมาบนหลวงพ่อโม้ไม่อยากจับได้ใบแดง
ต้องมาบนหลวงพ่อโม หากใครสมหวังจับได้ใบดำ
รอดพ้นจากการเป็นทหารสิ่งที่จะต้องเอามาแก้บนยอดฮิตเลย
เขาบอกว่าขนมจีนน้ำยากะทิเต็มไปหมดเลยค่ะ
น่าจะเยอะนะในวัดต่อวันนะคะ
เมื่อวานนี้นายฤทธิชัยพลมั่นอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
สมหวังเอาขนมจีนหนึ่งร้อยกิโลกรัมมาพร้อมกับน้ำยากะทิ
มาแก้บนหลวงพ่อโม้เพราะว่าจับได้ใบดำ
ไม่อยากเป็นทหารเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
และโอกาสนี้นายฤทธิชัยยังจุดทูบ
ขอโชคขอลาบด้วยนะคะเนี่ย ตามนี้เลยค่ะการทูบ